บอกว่าจะไปจัดทริปทำบุญจะทำบุญอะไรให้อะเรื่องไฟส่องสว่างเรื่องเตา
เผาขยะ ก็ดูดีไงแต่คลิปนี้น่ะคุณผู้ชมว่ายังไงอะคะ ก็ดีนี่
รถชาวบ้านชาวบ้านก็ได้รับบาดเจ็บรถเขาก็เสียหายด้วยไงนี่ไงนี่ไง เห็นไหม แล้วที่ทับขา ทับขา
ปึ๊ก หักไหมหัก ทับกันเอง

แล้วอะไรนะมีแก๊งแว้นแบบนี้

แต่ว่าภาพที่เห็นมาจากกล้องติดหมวกนะ
ขี่ผ่านตรงโค้งหนองบัวที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
ทีนี้พอเกี่ยวกันแล้วก็ล้มคว่ำทับขากันไปแบบนี้ค่ะ
ไปชนรถเก๋งชนรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาก็เจ็บหนึ่งรายกลุ่มแว้นก็เจ็บหนึ่งราย
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดเมื่อวานเลยตอนเช้าอะนะคะ
ชาวบ้านที่เขาเจ็บเนี่ยอายุสิบหกปีนะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพหลพลพยุหะเสนา
น้องนักเรียนอยู่เลยค่ะน้องนักเรียนหญิงนะ
ส่วนฝั่งแว้นเนี่ยเขาก็เจ็บคือนายอานนท์พลอยแก้วอายุสามสิบปี
ซึ่งก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสินแพทย์

แล้วกล้องวงจรปิดของชาวบ้านจับภาพได้ว่า
เป็นแก๊งที่รวมตัวกันไปซิ่งตามถนนเสียหลัก
นี่นี่อันนี้นะกล้องที่ร้านของชาวบ้านเขาอะค่ะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุน่ะมีรถตู้สีขาวยกรถมอเตอร์ไซค์
ที่ได้รับบาดเจ็บยกขึ้นท้ายรถตู้
แล้วก็ขับออกไปนี่ไงที่มันมีข่าวออกมา
ทีนี้ตำรวจสภเมืองกาญจนบุรีบอกว่า
กลุ่มที่นัดรวมตัวกันเนี่ยเขารวมตัวกันในปั๊มหลายแห่งที่กาญจนบุรี
อันนี้คือตอนที่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นในรถตู้นะคะ
โอ้ยางเล็กจัง ยางเล็กจัง
พี่เบิร์ตยางเล็กแบบนี้เนี่ยขี่มาทำบุญนะจ๊ะ

ทริปส้มโอภูทรคุณผู้ชมเห็นทางด้านซ้ายมือไหม

ใช่แล้วทำอะไรบ้างดูสิดอมสร้างห้องน้ำ

ใช่แล้วก็มีไฟส่องสว่าง
ในโรงเรียนในอำเภอศรีสวัสดิ์ที่กาญจนบุรีนี่แหละค่ะ
แล้วจริงเขากำชับกันนะว่ารถทุกคันต้องถูกต้อง

ก็เห็นกำชับแบบนี้ทุกคลิปทุกทริปอะ

ทิศทุกกลุ่มก็เห็นกำชับกันอย่างนี้จังเลย
ห้ามย้อนสอนเจอด่านต้องพร้อมตรวจสอบ

อันนี้ อันนี้กำชับห้ามหรือกำชับให้ทำ ภาพที่เห็น

แล้วแฟนนุ่มของคนเจ็บก็เล่าให้ฟังว่า

เขาก็มายกรถขึ้นท้ายรถตู้

แล้วบอกว่าไงเดี๋ยวกลับมาเคลียร์เดี๋ยวกลับมาเคลียร์ไหนเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ทำ
เดี๋ยวมันนานจังเลย ข้างหลังเลยครับ ใช่ครับอยากให้เลิกกันได้แล้วครับไอ้วิ่งทิปแบบนี้ อยากแล้วก็อยากให้ออกมารับผิดชอบได้หลายเรื่องด้วย ครับผมแค่นี้ครับ ใช่ครับ ชนเลย อืม อืมคือทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วเจ้าคนที่ชนไปไหนอะพี่ตอนนี้ หนี ยกขึ้นรถไปแล้วครับ
แล้ว ใช่ครับ เอ้าสรุปก็คือยังไม่กลับมาเคลียร์นะคะ
ตำรวจบอกว่าชาวบ้านโทรมาแจ้งแต่เช้าเลย
คุณตำรวจมาอีกแล้ว
แก๊งพวกนี้ค่ะมาซิ่งอยู่บนถนนแบบนี้
แล้วก็มีการกระจายตั้งด่านสกัดกันทั้งวันเลยนะ

เพราะว่าเขามีการเรียกรวม

ใช่ครับ เจ็ดพันกว่าคันนะดอม
เยอะมากนะแล้วผลจับกลุ่มทั้งเมื่อวานนี้

ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะคะ
ครับ เขาว่าว่าเป็นทริปส้มโอภูทร
คือมีเพจเอ่อเป็นเพจของเมลายรัชดาแฟนเพจเนี่ย
เขาก็ต้องออกมาชี้แจงบอกว่า
ทริปที่ปรากฏในข่าวเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ทริปพวกผมนะ
เพราะว่าถ้าเป็นทริปผมผมรับจบทุกกรณี
ตัวผมเองอยู่ลำปางมาสนามไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับทริปที่เกิดอุบัติเหตุนั้นครับคุณผู้ชมฮะ
เขาก็ชี้แจงมาด้วยแล้วเขาก็บอกว่า
ขอถ้าเกิดใครมาแชร์ข่าวหรือนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นธรรมกับพวกเขา
พวกเขาก็จำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายทุกขั้นตอน
นี่แหละครับคุณผู้ชมเราก็เอามาเปิดให้ดูว่า
เออมันเป็นทริปส้มโอพูทอนนะ
ยี่สิบเก้า ตุลาคมเมื่อวานนี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุครับ
ก็ถ้าตั้งใจดีก็ไปให้ดี ก็ตั้งใจดีอยู่แล้วล่ะครับ
ตั้งใจจะไปทำบุญ แต่ไปให้ดีคือยังไง ใช่
ก็ไปให้มันเรียบร้อยถ้าคุณจะ ไปมอเตอร์ไซค์กันหลายคันนะครับ เออ
คุณก็ไปกันเบาไปกันตามกฎจราจร
ไม่ใช่พอไปทำบุญรถตู้ต่อกันปิดถนนปิดไฟจราจร
เฉียวกันถ้าไปมอเตอร์ไซค์ไปกันโอ้โหอย่างกับกองทัพแบบนี้
แล้วไปฝ่าฝืนสัญญาณไฟไปขี่รถเร็ว
อย่างนี้เรียกว่าตั้งใจดีแต่ไปไม่ดีครับ
เมื่อกี้มีข้อกำชับไว้ด้วยนี่ใช่ไหมใช่ใช่
ก็ ทำให้ได้ตามข้อกำชับ จริงๆ นะ เออ ทำให้ได้ตาม นั้นคุณผู้